คุณผู้ชมครับมาดูเมื่อกี้เป็นปฏิกิริยาของคนบันเทิงใช่ไหม

มาดูปฏิญาของประชาชนชาวเน็ตทั่วไป
ต่อตัวละครที่อยู่ในเหตุการณ์การเสียชีวิตของคุณแตงโมครับ
เชิญชมครับ หลอกลวง รักเพื่อน เป็นห่วงเพื่อน เจ้าหัวเพื่อน อืม น่ารักกว่ามึงเยอะเลยอันเนี้ย นี่ฮะนี่เป็นอารมณ์ของชาวเน็ต พี่เนี่ยพี่คนนี้ผมก็เตะบอลนะ
ในการแช่น้ำแข็งดื่มน้ำพี่ไม่เจ็บเท้าเหรอเนี่ย โอ้โหเตะหนักจริงๆนะฮะทั้งสองคลิปนี้เขาบอกว่ามีชาวเน็ตเข้าไปดูแล้วกว่า สิบเอ็ด ล้านครั้ง ส่วนใหญ่รู้สึกนะฮะเหมือนนักฟุตบอลคนนี้นะครับ นี่แหละครับบาง โอ้โห
เขียนบอกว่าพี่เอามาเตะทิ้งแบบนี้กระติกที่บ้านหมดแล้วหรือยัง
แล้วก็มีชาวเน็ตคนอื่นอีกนะครับที่ทำคลิปล้อเลียนแบบนี้ฮะเอาลองชมครับ
มึงเหรอ ความจริงเป็นยังไง มึงรู้อยู่แก่ใจ มึงพูดออกมาเดี๋ยวนี้นะ พูดออกมาเดี๋ยวนี้นะ มึงไม่พูดใช่ไหม กูจะให้พระลงโทษมึงอย่างหนัก มึงจะพูดไม่พูด
โอ้โหแต่ละท่านลงทุนกันเหลือเกิน
ส่วนคลิปนี้เขาบอกว่าพีคสุดเพราะว่าเป็นตลกชื่อบอยเบิกบานนะครับ
ที่มีผลงานอยู่ในช่องยูทูปของตัวเอง อะไร
คือตอนนี้เนี่ยฮะนี่คือสิ่งที่เขาทำ
ตอนนี้เนี่ยคำว่ากระติกถูกชาวเน็ตเอามาใช้

เป็นการพูดไม่ตรงประเด็น เช่นบอกว่าอย่ามากระติก
หรืออย่ามาพูดกระติกนะอันนี้เราเอามาจากชาวเน็ตนะฮะ
ที่ได้มีการแสดงความรู้สึกบนโลกออนไลน์
นอกจากนี้นะครับประเด็นของกติกแล้วนะครับ
ยังมีคำให้สัมภาษณ์ของแซนวิสาพัฒน์ที่ออกรายการโหนกระแส
ที่บอกว่ากู้ภัยมาช้าเพราะเธอไม่คิดว่านะฮะ
ที่มาจะเป็นกู้ภัยเพราะแจ้งกู้ภัยทางน้ำ
ทำไมมายืนอยู่บนบกทำให้ชาวเน็ตวิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก
ชาวเน็ตก็เลยเอาคลิปผู้ชายสามคนโผล่จากน้ำแบบนี้มาล้อเลียนฮะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะแล้วก็เขียนข้อความ
คาดหวังให้กู้ภัยมาแบบนี้เหรอ เออเนี่ย

แล้วเขาบอกว่าไม่คิดกู้ภัยจะมาบนบกไง
นี่เป็นอารมณ์ของชาวเน็ตที่มีต่อนะฮะ
ตัวละครที่อยู่บนเรือหลังจากคุณตังโมตกน้ำฮะ

หลังจากที่ออกมาให้สัมภาษณ์พี่หนุ่มนะคะ